เพื่อให้แก๊กกาวน์กับคุณผู้ชมด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
คือมันมีโพสต์ที่ออกมาเนี่ยเราก็ทราบกันมา สองสาม วัน
แต่ว่านักกีฬาคงจะรู้นานกว่านี้หน่อยแหละ
สุดท้ายเขาบอกว่าแนวทางในการที่จะพัฒนาสู่ความเป็นมืออาชีพยังไม่ชัดเจน
ก็คือยังไม่ได้ระบุหรอกว่าเป็นที่ฝ่ายจัดการแข่งขันหรือเป็นที่ตัวสโมสรเอง
ก็คือพูดถึงว่าสุดท้ายแนวทางของการสร้างทีมเป็นอาชีพมันไปต่อไม่ได้

ยุบก็หายไปแล้วจะขายสิทธิ์ไหมขายสิทธิ์ให้กับใคร
หรือถ้าเกิดว่าจะพักทีมจะกลับมาเหมือนกับที่สโมสรฟุตบอลเป็นเนี่ย

ช่วงเวลามันก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่

ข้อสังเกตกันว่าถ้าน้อยใจเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ไหม
ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนกฎ
ก็คือว่ามันจะมีสองอย่างคือ
นักกีฬาของไทยกับตัวต่างชาติซึ่งก็แยกกันของต่างชาติเนี่ยไม่มีปัญหาก็คือซื้อสองคนก็
ลงได้สองคนพร้อมกันนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงมาจากที่ซื้อสองลงได้หนึ่งแต่ว่าของนักกีฬาไทยเนี่ยการนับโควต้าทีมชาติแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีระบุไว้ในวันที่นะครับเช่นว่าอาจต้องเล่น ติดทีม ชาติระหว่างเดือนนี้ถึงเดือน นี้ซึ่ง มันจะเป็นทีมชาติที่ย้อนหลังไปหนึ่งปีก่อนที่ลีก ค่ะซี ได้จัดงานแถ ลงข่าว เปิดตัว สโมสร
ทีมอาจจะมีการวางแผนเรื่องนักนักกีฬา ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันก็จะมีแท็กติกในการที่อาจจะมีเรื่องของอะนักกีฬาคนนี้โอ้ต้องติดทีมชาติรายการ

จบไปเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงคือนับโคต้าณปัจจุบันเลยที่ติดในปีนี้
แต่จริงแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องของ คนในบ้านที่คุยกัน
โมสรกับทางฝ่ายจัดก็หารือกันซะ
ให้เรียบร้อยว่าถ้าจะเปลี่ยนกฎใหม่

ดูการที่จะถึงเนี่ยต่อไปเนี่ย

จบสิ้นสุดของระเบียบเดิมแล้วนะครับ
ก็คงต้องหารือกันว่าจะเพิ่มโคต้าผู้เล่นทีมชาติไหม
จากสามลงได้สองจะเปลี่ยนหรือเปล่า

หรือว่าจะเพิ่มไปเลยแบบคือเยอะไปเลยพอจะได้แบบกระจาย
ไม่ต้องมานั่งคิดด้วยไงว่าต้องติดทีมชาติ

กีฬาที่บางคนที่เพิ่งติดทีมชาติเป็นครั้งแรก

ที่ไม่ถ้าไม่ย้ายสโมสร ในระดับเยาวชนก็ว่าไป ครับ

เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ทางฝ่ายจัดการแข่งขัน

เห็นได้ข่าวว่าน่าจะวันที่เก้าพฤษภา